มาต่อกันที่คุณแม่ลูกหนึ่งกันบ้างดีกว่า

อยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับแม่ทุกคน

ใครก็ตามที่แบบมีหัวอกคนเป็นแม่นะ

เวลาออกสื่อลูกมันจะชอบติดพ่อ

ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ของบันเทิงไทยรัฐ

คือใครที่ติดตามโซเชียลของครอบครัวเนี่ย
ต้องบอกว่าคุณสามีหนุ่มมิกกี้อะ
เขาชอบลงรูปให้เห็นความมุ้งมิ้งน่ารักแต่

คุณเจนนี่ไปไหนนะอะไรอย่างนี้ลูกอยู่กับพ่อตลอด

หลายคนก็อดชมไม่ได้นะว่าหูย
สามีดีจังเลยนี่คือสามีในอุดมคติ

ขอบคุณที่ชมสามีนะคะ
แต่ขอเบรกไว้ตรงนี้ก่อน

ในชีวิตจริงเนี่ยลูกสาวน้องโนล่า
ติดแม่ เขาติดแม่เธอ

แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าอย่าไปเชื่อภาพ

ลองไปฟังเสียงคุณแม่เจนนี่ดูค่ะ
มีใครใครชมเจนบ้างอะว่าเจนทำงานเก่งอะเจนก็มีเยอะเจนไม่ลงเท่านั้นแหละ เจนไม่ค่อยชอบอวด อุ๊ยคุณแม่สวยจังเลย เป็นภาพพ่อกับลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเจนมีภาพลูกกับแม่เยอะมากถ้าเจนลงอะคนก็ต้องกรี๊ดมากกว่า
คนก็ต้องกรี๊ดมากกว่า ต้องชมเจนนี่ว่าลูกติดแม่มากกว่า Okay. ต้องชมเจนนี่ว่าลูกติดแม่มากกว่า
เชียลอย่าไปเชื่อเยอะ ต้องเข้าข้างคุณแม่นะคะ น่ารักอะเพิ่งเคยเห็นคุณเจนนี่โมโมเมนต์นี้เหมือนกันเนาะ ใช่คือต้องเข้าข้างนางจริงๆ เอาจริงๆเอาหัวอกคนเป็นแม่นะ พ่อถ่ายคนก็ชมพ่อแต่แม่เนี่ยอุ้มท้องมาตั้งเก้าเดือนแม่ให้นมนะแม่ให้นม
บุตรนะ บุตรต้องรักแม่สิ เออเออเข้าใจเข้าใจแล้ว เอาจริงๆลูกคุณก็ติดทั้งคุณทั้งคุณสามีคุณนั่นแหละ ช่วยกันเลี้ยงแหละเป็นธรรมดาแต่อาจจะคนละโมเมนต์เท่านั้นเอง
อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นร้อนลงแล้วดับไฟร้อนลงแล้ว

เมื่อกี้นะคะเจอตัวแม่ตัวมัมคุณเจนนี่ไปแล้ว

เออนะคะคุณมิกกี้คุณผู้ชมค่ะ

งานดีมากสมกับแม่เจนนี่มากเลยนะคะ

ตายบอกเลยคุณสามีรักหลงไม่ไหว
ข้างหลังดูภาพซะก่อน

เห็นภาพแล้วจึ้งแล้วทึ่งกันไปเลย
นี่ลูกหนึ่งนะเนี่ยอู้ตายแล้ว

อภัยขออภัยแฟชั่นชุดชั้นใน

ของคุณแม่เจนนี่ที่แม้จะลูกหนึ่ง

และนอกจากวินัยสาวเจนี่จะเป๊ะปัง

คุณมิกกี้สามีสุดหล่อ

เลี้ยงลูกเก่งนะแต่เรื่องออกกำลังกาย
บอกเลยนัมเบอร์วันเธอคือที่สุด

มองหุ่นซึ่งกันและกันพอมองหุ่นกัน
แล้วก็แบบเออเขาก็หุ่นดีนะ

เป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันวาซาน
ก็เลยลุกขึ้นมาออกกำลังกายค่ะแต่
สำหรับหนุ่มมิกกี้กับแฟชั่นเซ็ตล่าสุด
ของคุณภรรยาคนสวยให้กี่คะแนน

กี่คะแนนดีคะ สิบ สิบ สิบ ไม่หักเลยค่ะ

ก็จริงแล้วผมก็เห็นเขาออกกำลังกาย

มันไม่ใช่แค่สุขภาพคือจริงๆจะบอกว่าออกกำลังกาย

นะครับและหุ่นที่ดีมันก็เป็นสิ่งที่ตามมา
แฟชั่นที่ออกมาล่าสุดพี่เจนเอามาให้ดูก่อน
ก็มีมีบ้างมีบ้างครับ
ว่าไงมาเห็นครั้งแรก ก็ไม่ก็ก็

จริงเหรอ ก็

เธอดูดีจังฉันก็ต้องดูดีด้วยนะคะ

เป็นแรงบันดาลใจให้กันและกัน

เขาบอกว่าอยู่กับใครแล้วเราจะเป็นแบบนั้น
อยู่กับคนที่ออกกำลังกายเราก็จะออกกำลังกาย
อยู่กับคนที่กินแล้วก็กินไปกับเขาเนี่ย

ไม่เป็นไรค่ะความสุขแต่ละคนแตกต่างกัน